ดาห์นี้ก็ต้องรอดูว่าจะมีการโหวตนายกหรือเปล่า
แล้วสารรัฐธรรมนูลท่านจะว่ายังไง

ใครจะเป็นนายกใครจะเป็นรัฐบาล

ใคร

ก่อนอันนี้ก็ไปรับฟังปัญหาของเกษตรกรมาแล้ว

นี่ก็สลับเดินสายลงพื้นที่อยู่นะ
อันนี้ไม่ได้ลงพื้นลงน้ำนะคุณผู้ชม

คุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
แล้วก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักด้วย

คนก็มาคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกโอ้โหคุณพิธา

ดนตรีฮะ เล่นกีตาร์ ดนตรีได้

ก่งอีก การศึกษาก็ดี และกีฬา

มีคนมาคอมเมนต์บอกขอให้คุณพิธาพักผ่อนให้เต็มที่ด้วยครับ
ส่วนคืนก่อนหน้านั้นครับคุณพิธาก็ไปตลาดโต้รุ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
ไปกินข้าวพร้อมกับทีมงานแล้วก็ลูกสาวครับน้องพี่พิม
มีคนมามาเจอครับก็ตื่นเต้นสิเห็นแคนดิเดตนายกอะ
แล้วก็พากันมาขอถ่ายรูปมาให้กำลังใจ
นี่ทำมือเป็นหัวใจเลยฮะมีเอากุ้งสดมาให้หนึ่งกระติกด้วยนะทำเป็นรูปหัวใจ
ให้กับคุณพิธาไปกินครับ กินยังไงต่อล่ะ
เออ ให้เป็นกระติกอันนี้รับรับได้ใช่ไหม เออแต่เห็นบอกว่าราคาไม่ถึง
อ๋อถ้างั้นรับได้ ยังรับได้
งานนี้มีมีพี่เทียมด้วยนะมีพี่เทียมก็คือพิธาตัวปลอมหรือเปล่า

เต้นกับผมก็คือแม่ตื่นเต้นกับผมก็คือแม่ผมเอง
แม่แม่ทำหัวใจกับพี่ทิมหน่อย โอ้ขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บนึงครับ คุณผู้ชมว่าไง ผมว่า
ถ้าเกิดว่ามองในมุมใกล้ๆและ เสยๆ เนี่ยนะ เหมือนกับแบบ มุม เงยๆอ่า อ่าทรงผมด้วยนะ
สมมุติคุณพิธาเวอร์ชันไม่เซ็ตผมเยอะเออจะประมาณนี้ แต่นี่ก็เป็นมิติใหม่เลยนะที่ทำได้
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปกับคนที่ชื่นชอบคนที่สนับสนุน มาเดินชิลในตลาดแบบนี้นะฮะ
อันนั้นไปที่ตลาดเจอพี่เทียมใช่ไหมคุณพิธามาไทยรัฐอีกไหมคะ เดี๋ยว จะบอกให้ให้พี่รุธที่จะ เจอใคร
ให้ได้ร่วมเฟรมกันสักช็อตสิ

เพราะว่าตอนนี้เชื่อไหมในโซเชียลอะ

แต่ความสามารถไม่เท่าคุณพิธาจริง เออ